อย่างที่เราทราบกันคดีของกำนันนกตอนนี้ก็ต่อยอดมาจนถึงคดีหัวประมูลที่ต้องมีการตรวจสอบกันในหลายๆส่วนเลยนะคะ
ก็มีความคิดเห็นและมุมมองของนักกฎหมายอัยการอาวุโส แล้วก็อดีตตำรวจเก่า เกี่ยวกับข้อกฎหมายในการดำเนินคดีกำนันนกนะคะเพราะ
อย่างที่ทราบกันว่าคดีนี้เนี่ยก็เกี่ยวข้องกับตำรวจหลายนายด้วยนะคะ
สำนวนคดีมาที่กองปราบปรามด้วยก็บอกว่าตนเองเห็นด้วย
แต่ขอว่าอย่าโอนเฉพาะสำนวนคดีฆ่า
แต่ควรโอนมาทั้งหมดเพราะมันจะได้เป็นเรื่องเดียวกันค่ะ
อันนี้อยู่นครปฐมโอนมันซิทั้งหมด
แต่อย่าโอนเฉพาะเรื่องค่านะโอนต้องโอนทั้งหมด
เพราะเป็นเรื่องเดียวกันที่มันต่อเนื่องกัน
สำหรับเรื่องฆ่าเนี่ยไม่โดน เรื่องฆ่าตำรวจไม่โดน
เรื่องตำรวจหกคน ก็ไม่น่าจะโดน
ไม่น่าจะรอดไม่น่าจะรอด

มันชัดเจนแล้วจะบอกขับรถกลับบ้านไปทางเดียวกันก็เลอะเทอะ

ส่วนที่ยังไม่ตั้งเนี่ยอันนี้เป็นห่วง
ไม่ตั้งที่ยังไม่ตั้งเนี่ยยังงอกแงกงอกแงกอยู่เนี่ยอันนี้
น่าเป็นห่วงจนชาวบ้านก็นินทาเหมือนจะช่วยกันหรือเปล่า

เดี๋ยวขออนุญาตย้อนกลับไปที่ท่านอายการอาวุโสอีกรอบหนึ่ง

ตำรวจบางส่วนช่วยเหลือผู้ต้องหาหลบหนี
ที่มีการดำเนินคดีไปแล้วบางส่วนเนี่ยตอนนี้สังคมก็จับตาดูนะคะ
ว่าตำรวจที่เหลือจะโดนดำเนินคดีเพิ่มเติมเมื่อไหร่
รวมถึงอีกกลุ่มหนึ่งด้วยที่แตกตื่นวิ่งหนี
อันนี้ก็ต้องโดนคดีเพราะนี่ไม่ใช่วิสัยตำรวจ
จะมาบอกว่าไม่รู้อันนี้ไม่ได้ นะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะคะครับ
ส่วนอีกท่านหนึ่งค่ะเลขาสถาบันเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
พันธุ์ตำรวจเอกวิรุษศิริสวัสดิบุตรนะคะบอกว่า
ตำรวจที่ไปงานเลี้ยงเนี่ยบางส่วนผิดวินัย
เรื่องการประพฤติตนไม่สมควรเพราะเป็นตำรวจทางหลวง
แต่ไปกินเลี้ยงบ้านผู้ประกอบการธุรกิจรถบรรทุกในพื้นที่
คือมันก็มองว่าเกี่ยวกับสวยได้
คือท่านก็มองว่าประเด็นเรื่องสวยทางหลวงมันถูกบดบังด้วยเรื่องหัวประมูล
มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการยิงโดยตรง
ทั้งที่สวยทางหลวงนั้นเป็นหนึ่งในสาเหตุของการยิงกัน
แต่ตอนนี้เหมือนถูกเบี่ยงเบนประเด็นอยู่ไปไปฟังเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
ถ้าบางคนเนี่ยนะฮะมันก็พันอยู่กับอาญาด้วย
บางคนที่ไปร่วมทำลายพยากฐานไปเอาปืนไปทิ้งเอากล้องอันนั้นอาจจะมีนะ
แต่บางคนก็อาจจะเป็นวินัยธรรมดาเช่น ไปหาว่าเขาละเว้น
บางคนเขาบอกเขาก็ไม่ได้ละเว้น
พอเหตุการณ์มันสงบแล้วเขาก็หมดความสามารถที่จะไปจับกลุ่ม
หรือระงับเหตุ อะไรก็ ก็ยังเป็นเรื่องอีกยาว
นี่แหละค่ะซึ่งตอนนี้ตำรวจบางส่วนที่ถูกดำเนินคดี
ท่านบอกว่าบางคนทำลายหลักฐานถ้ามีการตั้งข้อสงสัยว่า
ทำไมไม่โดนข้อหาเหมือนกันทุกคน
และผ่านมาหลายวันแล้วก็ยังไม่มีความชัดเจน
ว่าใครมีความผิดอะไรบ้างทั้งอาญาและวินัยนะคะ
คุณผู้ชมครับในรายการเปิดปากกับภาคภูมิเนี่ยนะฮะ
พลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรครับอดีตผู้บัญชาการ
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับได้ร่วมรายการวิเคราะห์ทิศทางคดีนี้
มองว่าตำรวจที่ไม่ได้เข้าระงับเหตุแต่มีหลักฐานว่าปฐมพยาบาล
แล้วก็พาสารวัตรแบงค์เนี่ยไปส่งโรงพยาบาลกลุ่มนี้

ขณะที่ตำรวจที่หนีไปจากที่เกิดเหตุ
แล้วตามไปโรงพยาบาลภายหลังยากที่จะพ้นความผิดนะฮะ
โดยทางพลตำรวจโทเรวัตเตือนนายตำรวจทั้ง ยี่สิบ นาย
ถ้ายังมีจิตสำนึกครับและก็ศักดิ์ศรี
ก็ควรให้การไปตามความจริงรวมทั้งตัวกำนันนก
อย่าคิดว่าจะไปรับสารภาพในชั้นศาล
เพราะถ้าศาลพิจารณาว่ารับสารภาพเพราะจำนวนด้วยหลักฐาน
คราวนี้ศาลก็จะไม่ลดโทษให้นะครับ
ที่ตนออกมาพูดเรื่องนี้ครับเพราะว่าอนาจใจที่เห็นสารวัตรแบงค์
โดนยิงตายกลางวงตำรวจยี่สิบคน
เป็นเหตุที่สร้างความเสื่อมเสียต่อองค์กร

ซึ่งต้องรีบกอบกู้นะครับไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนในรายการหน่อยฮะ
ผมตัดพยานชาวบ้านไปเพราะเป็นพวกกำนันนกนะ
ทั้งหมดกี่คนไม่รู้สิบกว่าคนแต่พยานตำรวจยี่สิบกว่าคนเนี่ย
คุณเป็นตำรวจบ้างไหมคุณมีจิตสำนึกบ้างไหมมีศักดิ์ศรีบ้างไหม
ก็ให้การผมก็บอกว่าน้องให้การไปตามข้อเท็จจริงให้การไปตรง
เพราะจนมุมต่อพยานหลักฐานเนี่ยสารไม่ลดโทษให้นะ
มาเนี่ยนะครับ มันเหตุมันเกิดขึ้นแล้ว
เพราะความเมาความบ้าอำนาจของกำนันนกนะที่ผมออกมาพูดเรื่องนี้เนี่ยนะครับ
เพราะว่ามันมันจุกอกนะ เด็ก ไปในงานโดนยิง
ถ้าไปคนเดียวโดนยิงตายก็ยังไม่เท่าไหร่
นี่โดนยิงในกลุ่มตำรวจนั่งเป็นฝูงเลยยี่สิบกว่าคน
คนร้ายยังกล้าก่อเหตุชาวบ้านเขาจะ พึ่งใครได้วะเนี่ย
ครับ ค่ะ